รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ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

หนึ่งชั่วโมงจากนี้ไปนะครับจะเป็นหนึ่งชั่วโมงความอัศจรรย์นะครับ

มูไนท์ มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
แขกรับเชิญของเราในค่ำคืนนี้นะครับ
เป็นผู้หญิงที่เรียกว่ามีเสน่ห์มาก
ในวงการบันเทิงนะครับเสน่ห์ของเธอนั้น
ไม่ใช่แค่สวยเซ็กซี่เท่านั้นนะครับที่หลายคนมอง
แต่เสน่ห์ของเธอเนี่ยเกิดจากวิญญาณที่อยู่ข้างใน
เกิดจากการทำงานที่วิชาชีพของเธอในการที่เธอทำเนี่ยนะครับ
รวมถึงทุกๆคนขนานนามให้เธอว่า
เธอเป็นสาว สองพัน ปี
การเวลาไม่สามารถทำอะไรเธอได้
ไม่สามารถพลากความสวยความสดของเธอไปได้
ไม่อยากจะเชื่อว่าสาว สองพัน ปีคนนี้

เป็นมูที่แบบว่าสุดยอดของความมู
มีเรื่องเหลือเชื่อมากมายที่จะมาเล่าให้พวกเราฟังกันด้วย

กว่าที่เขาจะมาเป็นสาวสองพันปี

ขอต้อนรับพี่ตายเพ็ญพักศิริกุลฮะ
นี่นะฮะ
เป็นสาว สองพัน ปีที่มีความสุขที่สุดนะครับ
หน้าตาสดใสหุ่นนี่ก็สุดยอด

มีเรื่องราวของการท่องเที่ยว

ได้คนเดียวพี่ก็มีน้องไปด้วย

ใช่ถ้าเกินสามคนปุ๊บเรื่องจะเยอะอะพี่หนุ่ม

เป็นคนชอบเที่ยวตั้งแต่สมัยก่อนไหมฮะหรือยังไง

สมัยก่อนตอนวัยสาวเนี่ยทำงานเยอะ

ถามว่าเวลาเราไปถ่ายละครต่างประเทศ

แต่วันที่เราจะได้เที่ยวคืออีกสองวันเราจะกลับอืม
แต่ตอนนี้ด้วยอายุมากขึ้นก็จะบอกตัวเองเสมอว่า

แก่กว่านี้คงไม่ไปแล้วล่ะเราไม่อยากเป็นภาระใคร
แต่ก็ไม่ว่ากี่ปีกี่ปีก็ไม่เห็นพี่จะมีช่วงว่างงานเลยนะฮะ

ขออนุญาตถามพี่ตายปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วฮะ
ก็มีนะบางช่วงก็มีอ้วนนะมีแบบขึ้นยี่สิบเจ็ดอะไรอย่างนี้

ประมาณนี้ ความลับไม่ลับแล้วล่ะ เอ๊ะเดี๋ยวพี่ถืออะไรอยู่ในมือเนี่ย
ตอนนี้ไม่รับแล้ว ไม่รับแล้วคืออะไรฮะนี่ไปด้วยทุกที่ว่างั้น ถูกต้อง
ทำไมฮะ ไปได้ทุกที่มาที่นี่พี่ก็เอามาด้วย ฮะนี่ โอ้โหไปต่างประเทศ
ไปเที่ยวไหนก็ต้องพกไป ใช่เอ่อจริงๆแล้วพี่เป็นคนที่ไม่ชอบ
แต่งหน้าเยอะ แต่ตัวเนี้ยที่พี่ใช้เนี่ย ออร่ามีเนี่ยเพราะว่าเบาและ อืม
บางมาก อายุเกินสี่สิบปุ๊บคุณห้ามโบกแล้ว อายุเกินสี่สิบปุ๊บ ถูกต้อง
คุณจะต้องทำไงให้เบาที่สุดแต่ พี่ต่ายเราต้องยอมรับอย่างถูกต้อง
หนึ่งกี่ปีกี่ปีก็ดูไม่รู้สึกว่าเหมือนคนอายุสี่สิบห้าสิบ
หรืออะไรก็แล้วแต่ผู้หญิงสวยมักจะต้องคู่กับผู้ชาย อืม
แต่พี่ไม่มีผู้ชายมานานแค่ไหน มีแล้วไงเคยเราเราเคยมีแล้ว
เคยมีแล้ว ปราศจากผู้ชายมานานเท่าไหร่แล้วฮะเราเคยมีแล้ว
สิบห้าปีโดยประมาณ ขออนุญาตนะพี่นะ หมายถึงว่า ไม่มีผู้ชาย
ไม่มีเซ็กด้วยอะบอกเลย ไม่มีเซ็กไม่มี อยู่ได้สิโอเค พี่อยู่ได้ยังไง
มันอยู่ที่ใจเราไงมดดำคือคือพี่ไม่ได้คิดเรื่องแบบว่า
ถามว่าคนเราเวลามันมีความรักมีความสุขไหมมีความสุข
แต่ความสุขของความรักเนี่ยมันจะมาพร้อมกับความทุกข์เสมอ
อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งจิตเราไม่ได้คิดโฟกัสตรงนั้นเลยอะพี่หนุ่ม
พี่โฟกัสเรื่องงาน แล้วก็รักตัวเองไม่อยากไม่อยากทุกข์อะ
อยากมีอะไรที่แบบมากวนใจทำให้เราแบบมีทุกข์
ถามว่ามีความรักมันก็ดีแต่มันจะมีความทุกข์มาตลอดเวลา
อาจจะเป็นทุกข์เพราะว่า ด้วยตัวเราเองเราอาจจะไปคาดหวัง
หรือเอาอาจจะต้องไปดูแลเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันมันก็คือความทุกข์
ครับ มาคู่ความรักพี่เลยตัดสินใจว่าเราไม่ควรมีอะ
เป็นเพราะไปสัญญาอะไรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรไว้หรือเปล่า
ย้อนไปนิดนึงเนาะ พี่ไปวัดแขกกับ น้องรุ่นน้องคนหนึ่ง รุ่นลูกสาวนี่แหละ ครับ
ก็พาไปวัดแขกเออเราก็ไปไหว้ไหว้ไหว้เราก็แบบเหมือนแบบช่วงนั้นเราอาจจะแบบ
คิดเยอะอะ ก็ไปขอ ไปขอบอกว่าให้คนคนนี้ออกจากชีวิตเรา
ถ้าเขาไม่ใช่เนื้อคู่เรา ขอให้แม่ให้เขาออกไปจากชีวิตเรา

หลังจากนั้นเขาก็ไปจริง

ไม่ได้ช้ำอะ แต่แต่มันมีความรู้สึกว่าเออเราอยู่ด้วยกันแล้วมันทุกข์แต่ มันทุกข์
แล้วก็มันมันไม่ได้มีอะไรดีขึ้น หรือ เลวลงพี่หนุ่มนึกออกปะอืม
มันจะเป็นอย่างเงี้ย อยู่อย่างเงี้ย แล้วพี่ก็ยังเป็นผู้หญิงที่ดูแลตัวเอง
ทำงานดูแลตัวเองทุกอย่างดูแลตัวเองหมดเลย
โดยที่แบบมีแฟนที่แฟนไม่ต้องมาดูแลพี่เลย
แต่สิ่งที่แปลกเนี่ยคือเมื่อกี้ที่พี่พูดมา
ปกติแล้วส่วนใหญ่เวลาคนที่เขาไปขอเจ้าแม่กาลีไปขอพระแม่รัศมีเจ้าแม่กวนอิม
เขาจะบอกว่าขอให้มีแต่คนมารักขอให้แฟนเขารักเขามาก
แต่พี่กลับไปบอกว่าขอให้คนนี้ออกไปจากชีวิตฉันสักที
คือมันจะมีใครที่ เออมันมันผิดรูปผิดร่างนะพี่ ผิดใช่ไหมมันผิด
มันมันเกิดอะไรขึ้นทำไมอะ เอ่อพี่ก็ไม่รู้นะพี่หนุ่ม
ตอนนั้นที่ที่เราไปขอเนี่ยเราไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้สิ่งที่เราขอไปเนี่ย
ผิดหรือถูกแต่ในเมื่อในความรู้สึกเรา
เราอยากให้คนคนนี้ออกไปจากชีวิตเราอะเราก็ไม่รู้จะทำยังไง
ถามว่ารักไหมความรักมันหมดไปแล้วมันมีความสงสารความเอื้ออาทร
แต่พี่ก็มาถามตัวเองว่าถ้าเรายังมีความตรงนี้อยู่อยู่ในใจเราเนี่ย
มันก็ตัดกันไม่ได้เราก็คงต้องพึ่งอย่างใดอย่างหนึ่งล่ะ
ก็ไปขอท่านแหละไปขอพรว่าถ้าเขาเป็นคู่พี่จริง
โอเคเราก็ต้องอยู่กันไปแหละแต่ถ้าไม่ใช่ขอให้แม่ให้เขาทำยังไงก็ได้
ให้เขาออกออกไปจากชีวิตเราแล้วพี่จะไม่เสพสังวาสตลอดชีวิต
ไม่เสพสังวาส เพราะจริงๆแล้วคนคนที่ไปบูชาพระแม่
เขาจะไม่ทานเนื้อใช่ป่ะ ใช่แต่พี่ชอบทานเนื้อ อืมเนื้อวัว อืม
พี่ก็ขอแลกสิ่งนี้ไปเพราะพี่คิดว่าเรื่องเซ็กมันไม่ได้มี
มันไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรกับกับตัวเราอะมีก็ได้ไม่มีก็ได้
พี่สามารถอยู่ได้ อืมอืม ทำไมต้องทำหน้าแบบว่า สรุปแล้ว
สรุปแล้วคือเขาออกไปจริง ด้วย ด้วยวิธีการอะไร อืมเขาออกไป จริง
อะไรอะไร จากการที่เขาไม่เคยออกจากชีวิตพี่ไปเลยแต่อยู่ดี
เขาออกไปได้เองอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ออกไปเอง แล้วก็ก็ไม่กลับมา
ก็ก็ยังทุกวันนี้เราก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเท่านั้นเอง อืมอืม
ทุกวันนี้มีหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่มาจีบไหมพี่ มีไหมพี่ว่าอาจจะมีนะ
พี่หนุ่มแต่เพียงแต่ว่าพี่ไม่ได้ไม่ได้มองอะไม่ได้คิดว่าเขาต้องมาจีบเรา
หรืออะไรอย่างเงี้ย พี่ตายถ้าสมมุติอย่างนี้ ตามความเชื่อนะ อืม
เราไปสัญญาโอเคง่ายที่สุดของมนุษย์เราคือการไม่กินเนื้อ
อย่างม่ำสองคนกับพี่หนุ่มเนี่ยไม่กินเนื้อ แต่วันนี้พี่ตาย จะไม่มีเพศสัมพันธ์
หรือเสพสันวาส เคยผิดเคยผิดบ้างไหม ไม่เคยผิดเลย
สิบห้าปีนี้ไม่เคย ผิดกฎ ไม่เคยผิดเลย ไม่เคยผิดเลยเป็นเพราะว่า เอ่อ
ในตัวพี่เองและจิตพี่เองเนี่ย เราเราไม่ต้องการ แบบนี้อีกแล้วอะ
คือพี่เหมือนที่พี่บอกไปเมื่อกี้ว่าพี่สามารถดูแลตัวเองได้พี่หนุ่ม
อะไรในบ้านถ้าสมมุติเอาไฟหลอดไฟขาดอะไรอย่างนี้พี่สามารถทำได้
เปลี่ยนเองทำอะไร เองได้ เอออะไรเงี้ยเราเราสามารถลด เสียงแก๊กแก๊กขับไปเอ๊ะ
มันต้องมีเลยขับไปอู่ได้ไปคุยกับช่างได้ไปนั่งคุยไปอะไรอย่างเงี้ย
พี่ไอ้บางสิ่งเนี้ย เป็นสิ่งพวกอย่างนี้คือผู้หญิงบางคนอาจจะไม่ไม่ทำไม่ได้หรืออะไรสักอย่าง
แต่พี่สามารถทำได้พี่สามารถดูแลตัวเองได้ค่อนข้างเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม

ก็จะมีร้านที่เขาจะให้บูชา หางตาแบบ หยุดเลย
แล้วพี่ก็เดินเข้าร้านเลย ก็เห็นองค์แม่เนี่ยตั้งอยู่หน้าร้าน
แล้วพี่ก็เดินเข้าไปบอกว่าขอดู องค์แม่หน่อยค่ะ
เราก็ยกองค์นี้มาให้พี่ให้พี่ดู
พี่ก็เขามาวางปุ๊บแล้วพี่ก็มือด้านซ้ายจับจับองค์แม่เลย
ขนก็ลุกฟึ๊บ เขาก็พยายามเอาองค์อื่นมาให้เราดู
พี่บอกไม่เอาค่ะขอองค์นี้ค่ะ
เขาบอกองค์นี้ตั้งอยู่ไม่เป็นไรค่ะ ชอบองค์นี้

เขาบอกองค์นี้คือตั้งอยู่หน้าร้านนานมากแล้วเหมือนแบบเขาคงอยากได้องค์ใหม่มาให้เรา
อะไรอย่างเงี้ยพี่บอกไม่เป็นไรค่ะเอาองค์นี้ค่ะชอบองค์นี้
แล้วพี่ก็บอกว่าฝากไว้ก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาอีก
พรุ่งนี้เขาจะเริ่มมีพิธีศิวราตรีพี่จะได้เอาองค์แม่เชิญองค์แม่เข้าพิธีด้วย ครับ
แล้วหลังจากนั้นทำพิธีอะไรสิ่งนี้แล้วก็เชิญองค์แม่กลับมาที่บ้าน อืม
จากพี่เป็นคนเนี่ยไม่ค่อยฝันนะพี่หนูเป็นคนที่ฝันน้อยมาก
ถ้าฝันอะไรเนี่ยหมายความว่าเรื่องนั้นคือเรื่องจริง ภายในสามวันเนี่ยจะต้องเกิดขึ้น
เดี๋ยวนะพี่พี่ฝันอีกสามวันนี่คือจะเรื่องจริงนั้นเกิดขึ้นอย่างนี้เหรอฮะ

เช่นเรื่องอะไรบ้างพี่ตายที่เคยฝัน เอ่อเนี่ย
พี่เอาบูชาองค์แม่มาที่บ้านใช่ไหมคะ พี่ก็ฝัน ในฝันเนี่ยว่าพี่ไปไหนก็ไม่รู้กับรุ่นน้อง
แล้วจะมีคนทำร้ายพี่โดยมีแบบอาวุธอย่างเงี้ยมาอย่างเงี้ย
แล้วก็มีสามง่านของแม่เนี่ยตัด
มันคืออะไรก็นั่งทบทวน เอ๊ะสัตว์อันนี้คืออะไร

ก็ออกจากห้องนอน

นี่คือที่องค์แม่ถือไว้

ตรีตรีเขาเรียกตรีใช่ไหมตรี

มันเป็นสิ่งที่เราแบบเฮ้ยคิดว่า

มาหาพี่อะนั่นแหละมันเป็นมันเลยเป็นความเชื่อ
เรื่องความศรัทธาของของส่วนตัวพี่

เริ่มจากวัดแขกศรีลมนี่แหละ

คนในวงการบันเทิงเราช่างหน้าช่างผมหรืออะไร

บ่อยเดือนละสองครั้งอะ
ใช่ถ้าวันไหนที่แบบ

พี่ก็จะบ่นบ่นเออเนี่ยไม่ได้ไปวัดแขก

พูดปุ๊บเนี่ยเดินเดินไปสวนเนี่ยก็จะมีมาละ

แล้วงูก็จะไปหายไป งูตัวเดิมตลอดไหมพี่ ก็หายไป ใช่ ไม่
ถ้าสมมุติภายในเดือนนั้นพี่สมมุติเราถ่ายละครติดต่อกันเยอะ
เราอยู่บ้านก็อยากนอนอะเนาะ ใช่ถ้าพี่ไม่พูดนะก็จะไม่มีอะไร
แต่ถ้าพี่พูดว่าจะ ไปวัด แขกปุ๊บ แต่ ถ้าเริ่ม พูดบอกว่าเออตายแล้วไม่ได้ไปวัดแขกเลย
อยากไปจังเลยก็จะต้อง คือพี่คิดว่างูเหล่านั้นคือเป็นสาวกของท่าน ใช่เป็นสาวกของท่าน
แล้วเวลาที่พี่ไปนี่พี่ต้องเตรียมอะไรไปบ้างฮะ ไม่หรอกพี่ก็ไปซื้อที่หน้าวัดแขกอะค่ะ
ไปสักการะออฟฟิศที่นั่นเลย ใช่เราก็ไปซื้อเพราะที่นั่นมีให้เราทุกอย่าง
ว่าเราจะสมมุติพี่ไปพี่ก็จะบอกว่าจะถวายพระแม่พระแม่กาลี
เขาก็จะเตรียมพี่ก็จะบอกว่าเอาพวงมาลัยแดงกับมะนาว

อันนี้ทุกคนเขาก็บอกว่าพระแม่จะชอบมะนาวอะ อันนี้พี่ก็ไม่รู้นะ
แต่ทุกคนเขาก็ทำทำอย่างเงี้ย คือพี่ก็ไม่เคยได้ศึกษานะพี่หนุ่ม
แต่ทุกคนเวลาไปวัดแขกว่าถ้าจะถวายพระแม่กะลีต้องเป็นแบบนี้
มีมะพร้าวมีกล้วยมีพวงมาลัย ดาว เรืองมีอ้อย อะไรอย่างเงี้ย มี อ้อยมีอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็จะทำเซตเซตหนึ่งมาให้เราไง อ๋อ มัน
เป็นความเชื่อนะคะจริงๆแล้วเอ่อเราเราก็ไม่อยากจะบอกว่า
คุณจะเชื่อตามเราหรือเปล่าเราไม่รู้เนาะ
แต่นี่เป็นความเชื่อหรือความศรัทธาของของพี่
พี่ตายจ้ะแต่ พระแม่การีนี่ก็คือเป็นปางหนึ่งของพระแม่อุมา

จริงแล้วตั้งแต่เราคุยกันมาเรายังคิดไม่ออกพระแม่กาลีเนี่ยคืออะไร

ใช่ มี พระแม่กาลีกับพระแม่ทุรคา ใช่เป็นปางที่ ดุ
อีกสองสองปางนี้ที่ที่ท่านจะดุ
จริงแล้วเวลาเราอย่างพระพิคเนตขอเรื่องความสำเร็จ

พระแม่กาลีเนี่ย เขาขออะไรถึงจะสมใจปรารถนาพี่ตาย
พี่ว่ามันแล้วแต่เรามะ
แต่พี่เนี่ยพี่จะขอเรื่องเรื่องงาน เรื่องสุขภาพ
ขอให้เราแข็งแรงเศษเซี่ยวของแม่
ขอให้เรามีพลังเศษเซี่ยวของแม่

เรามีพลังในเศษเซี่ยวของแม่เศษเซี่ยวแบบเซี่ยวเลยอะ
พี่ว่าเกี่ยวไหมว่าที่พี่อยู่เป็นอมตะอย่างนี้
ส่วนหนึ่งมันก็แบบว่าเหมือนพี่เป็นร่างของท่าน

พี่ตายเป็นพักถ้าอยู่เฉยน่าจะดุ

พี่รู้สึกว่าพี่ใช่ไหมอะ อืมไม่
ไม่รู้สิแต่แต่ก็มีมีคนเคยทัก
มีคนเคยทักว่ามีแฝงนะอะไรอย่างนี้
แต่เราก็ไม่ได้แบบตอนนั้นเราก็ไม่ ไม่ไม่ได้เชื่อ
พี่ก็ถามว่าแล้วลักษณะหน้าตาเป็นยังไง
เขาก็บอกว่าแลบลิ้นหน้าดุ
พี่ก็เหรอ
ตอนนั้นเราเรายังไม่ได้ศึกษาไง
ตอนหลังก็เลยแบบว่าเริ่มไปดูอ๋อ

ก็ยกมือไหว้บอกขอบคุณนะคะองค์แม่ที่ที่มาแบบว่าแว๊บ
ข้างๆเรา ให้เราแบบมีมีพลัง หรือเวลาเราเหนื่อยๆ อะไรเงี้ย ให้เรามีพลังก็ขอบคุณ ท่านไป ครับอืมอืม พี่ต่ายหนุ่มผม สงสัยนิดนึงพี่คือผมขอย้อนไปนิดนึงนะคือเราไม่รู้เลยว่าอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างถูกไหมพี่
แต่ในมุมของพี่เองเนี่ยพี่ไปขอไปรับปากกับทางองค์พระแม่กาลีไว้
ถ้าเกิดวันต่อไปแล้วพี่ไปเจอผู้ชายที่พี่ถูกใจอะ

สินเสมอกันทุกอย่างจะทำยังไง
คนทักบอกว่าพี่ตายเนี่ยน่าจะมีองค์แฝงอยู่บ้าง

แล้วจนท่านขึ้นไปไหว้

พี่อย่างนี้เลยพี่หนุ่ม อย่างนี้เลย
อย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
รถตู้พี่จอดพี่ก็เปิดปุ๊บ

หน้าเขาใหญ่ๆเลยอะพี่หนุ่ม
ริงครับผม

คือเราไม่รู้เลยว่าอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างถูกไหมพี่

เองเนี่ยพี่ไปไปขอไปรับปากกับทาง

พี่ไปเจอผู้ชายที่พี่ถูกใจ

เขาเป็นคนที่ดีสินเสมอกันทุกอย่าง

พระแม่คงจะให้เรามาเจอเขาแล้วล่ะ
ก็คงจะเป็นคนนี้ที่เราจะต้อง

ต้องกลับไปไปขอใหม่ไหม ก็คงต้องกลับไปขอ

คุณไปถ่ายรายการกับผมมา

ก็อย่างเธอก็ควรจะไปขอนะ คุณไหนคุณบอก

ก็ขอให้มีสติอะไรอย่างนี้ขอให้งานเออแต่พระแม่กาลีบ้านพี่ตา
ว่าทำบอกมดที่นี่ของจริง

แล้วทุกอย่างมันก็เหมือนมีทางออกจริงนะพี่

มันอาจจะไม่ได้มาแบบอยู่ดีเงินหล่นทับอย่างนี้ไม่ใช่
แต่เขาจะมีทางว่าเฮ้ยไปทางนี้สิ

พี่ตาย ถูกไหมฮะทีนี้ย้อนกลับมาถามพี่ตายนิดนึง
เมื่อกี้พูดถึงเรื่องราวของ มีคนทัก
บอกว่าพี่ตายเนี่ยน่าจะมีองค์แฝงอยู่บ้าง
แต่มันเคยมีประสบการณ์ตรงของพี่ตายเลย

ใช่ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตพี่ตอนนั้น
ตอนนั้นเนี่ยพี่หนุ่มตอนนั้นพี่ยังพี่ยังไม่มีพ่อแม่นะ
ตอนนั้นเรายังไม่ได้บูชาพ่อแม่มาที่บ้าน
ก็ได้มีโอกาสไปไหว้ครูที่โรงเรียนนาฏศิลป์
ก็ไปก็เขาก็มีแบบคือเขาไหว้แบบเป็น
เป็นไหว้แบบตามประเพณีของของนาฏศิลป์จริงๆ
ก็จะมีขันใบเล็กๆมีย่าแพทย์มีอะไรอย่างเงี้ยมีของครบ

ข้างในมันแบบว่ามันบอกไม่ถูกอะพี่หนุ่ม

อย่าอย่าทำให้พี่นิ่งนะอย่าให้พี่นิ่งคุยกันก่อน

เป็นอย่างนั้นมีอาการอย่างนั้น เพราะปกติเวลาเราไปเข้าพิธีอย่างเงี้ยเราก็จะต้องนั่งสำรวมถูกป่ะ

วงวงใหญ่ของเขาเลย
เพราะว่าเขาเรียกว่าเป็นช่วงรับครู

ไม่ดีอะรู้เลยว่าไม่ใช่อาการที่

แล้วจนทั้งขึ้นไปไหว้

พี่อย่างนี้เลยพี่หนุ่ม อย่างนี้
อย่างเงี้ยแล้วก็แบบ อย่างเงี้ย โดยที่ พี่ไม่รู้ อืม
แต่มีคนถ่ายรูปไว้แล้วเสร็จปุ๊บ
จนกระทั่งพรามเขาก็บอกว่าไม่เป็นไร
เขาจับแตะขันพี่ไม่เป็นไร

ว่ากันแบบงงอะ

คนก็เอารูปมาให้ดูว่าเมื่อกี้พี่ตายทำอะไร

มีคนทักพี่ตายมาตลอดว่ามีคนหน้าเรียว

เราก็ว่าพี่ก็ว่าเราเราเป็นมนุษย์อะมดดำ

มีอะไรอยู่มีเทพอะไรอย่างเงี้ย

เทพดูแลปกปักเราอยู่

มีแต่พี่ไม่รับ เขาบอกว่าไงพี่

หลาย ๆ อย่าง พี่อาจจะได้ช่วยเหลือคน

ทำอะไรบางอย่างที่ดีขึ้น
จะได้เห็นจะได้รู้พี่บอกไม่

ทุกอย่างเรายังอยากมีอยากได้อยู่เลยอะพี่หนุ่ม

ใช่ แต่สิ่งหนึ่งเราไม่รู้ว่าจะต้องเรียกว่า

พี่ตายจะรู้สึกว่าจะมีคนมาคอยกระซิบ

พามาแล้วก็จะเจิมอะไรให้อะไรอย่างเงี้ย
ก็จะมีมากระซิบบอกว่าไม่ต้องเดิน

ออกไปพี่ก็ตอนแรกพี่ก็ใครวะ

ก็เหมือนแบบมาฟิกแล้วอ๋อโอเค

แล้วก็เป็นอย่างเงี้ยสองสามครั้งจนครั้งที่สี่อะ
เราก็เริ่มรู้แล้วว่าอ๋อ เขา เขาไม่

เราก็ไม่รู้อะ คือเวลาที่เราบวงสวงละครกัน
มันอาจจะมีการเจิมหัวเจิมอะไรอย่าง นี้มี การเอาน้ำ อ๋ออ๋ออ๋อนี่ไม่ได้

เหมือนแบบบอกว่าอย่าเดินเข้าไป

พี่ก็ ต้องตั้งสตินิดนึงอะ

ขออีกทีหนึ่งอะเหมือนในใจเราก็บอกว่าขออีกทีหนึ่ง

คือพี่เคยรู้สึกว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ถ้าเราฝืนเข้าไปเนี่ยพี่ไม่รู้มันจะจะเป็นยังไงอะ

แสดงว่าพี่ตายรู้ว่ามีอะไรที่เป็นพลังงาน

หรือถ้าสมมุติเราเรียกแบบภาษามูเตรูเนี่ย

เราเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเราเดินเดินตรงเข้าไป

หรือองค์ที่แบบเป็นปฏิปักกัน
ก็อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นอะไรอย่าง
เขาก็ไม่อยากจะให้ไปยุ่งหรือเปล่า
จำได้ไหมเรื่องแรกที่อยู่ดีมีพลายกระซิบตอนนั้นพี่เล่นละครเรื่อง

แต่เป็นในกอง บวงสรวง ละคร เป็นในกองเวลาแบบบวงสรวงละครนี่แหละ
เวลาไปถ่ายงานนะฮะในที่ที่แบบว่าเฮ้ยไม่เคยไป
พี่จะรู้สึกถึงบางอย่างเหมือนมีคนมาบอกก่อนหรืออะไรก่อน
เมื่อประมาณ สองสาม ปีที่ผ่านมาแล้วล่ะ ใกล้ๆใกล้กรุงเทพแหละ
แถวนครนายกไปถ่ายหนัง รถตู้พี่จอด
หน้าหน้าสถานที่นี้ที่เราจะต้องถ่าย
มองหน้าน้องน้องที่มารับพี่ก็บอกว่า น้องมีทูบไหมที่

ขอธูป สิบหกดอกด่วน
จุดทูปแล้วก็ขอเขาบอกว่าเออเรามาทำงานนะคะวันนี้
อาจจะแบบเสียงดังอะไรก็ว่าไป
ขออภัยนะคะขอให้ทุกอย่างราบรื่นนะคะ

น้องที่มารับพี่ก็ทำหน้างง
นี่ก็บอกว่าไม่เป็นไรไปไปทำงานกัน
ทำงานพักเที่ยงปุ๊บพี่ก็บอกเขาด้วยว่า

ตอนที่เราปักทูบพักเที่ยงพี่ไม่กินข้าว

ก็ซื้อสังฆฐานทำให้เขาเหมือนที่เราพูดไป

ก็ทำงานถึงก็ถึงเย็นก็ถามน้องว่า

เออนั่นแหละทำงานก็อย่า
อย่าดึกกันนะอะไรอย่างเงี้ยอย่าเสียงดังนะ

ก็บอกกันแหละแค่นี้แหละเดี๋ยวค่อยว่ากัน

ช่วงเขาเอาหนังเขามาตัดต่อ

บอกว่ามีที่มีบอกอะคืออันนี้หรือเปล่า

มีความรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่าง

มันเป็นฉากในในฉากเลยนะพี่จะต้อง
ฆ่าคนคนหนึ่งในห้องนี้
แล้วมันเป็นกระจกในโรงแรมนี้เป็นกระจก

เชงเง้อมาดู จริงๆ

หน้าอย่างเงี้ยหน้าใหญ่ๆ

ทำอะไรกันนะเธออะไรอย่างนี้

ใช่เราอาจจะเป็นห้องนั้นเขาอาจจะมีเหตุการณ์อะไรก็ได้

ทีมงานก็บอกว่าเรื่องนี้ทั้งเรื่องที่เราไปถ่าย

สถานที่ตรงนี้ที่พี่เจอเนี่ยที่พี่รู้สึกอะ
ก็ห้องนั้นก็คือเป็นห้องที่เขาเคยมีฆาตกรรมกัน

ไปสื่อถึงเขาอะแต่เขาก็ยังดี

บางทีผีเขาต้องการบุญจริงนะพี่ตาย
พี่ว่าเขาก็ต้องการนะบางทีเขาอาจจะตายโดยที่เขาไม่รู้ตัว

อะไรอย่างเงี้ยพี่ว่า หรืออาจจะเป็นเพราะพี่เป็นออร่าหรือเปล่า

เพราะพี่นี่แบบดูเป็นสาวสองพันปีเสมอเลยอะ

ความสวยความงามความสว่างของพี่นี่มาจากไหน?

จริงพี่ว่าหนึ่งมันต้องอยู่ที่ตัวเราด้วยนะพี่หนุ่ม อืม
ตัวเราแบบเราไม่ไม่เครียด
ว่าอันนี้ อย่างหนึ่งที่ทำให้เราแบบมีหน้าทุกอย่างเราก็จะสดใส ออกมา
ออกมาคือความสดใสเนี่ยพี่ว่าทุกคนมันมาจากแววตาก่อน
ถ้าแววตาเราสดใส ทุกอย่างมันจะเปล่งปลั่ง
แววตาเข้าใจแล้วใบหน้า ใบหน้า
เราก็ต้องมีตัวช่วยนี่ไงเหมือนที่พี่บอก อ๋ออย่างที่บอกไป
ต่ายเขาไม่ได้ไปพบแพทย์เหมือนพวกเราไงเธอ เพราะว่าการพบแพทย์เนี่ยพี่ต้องยกให้อาจารย์แม่พี่ไป คุณ
ผลิตภัณฑ์หรือแป้งที่เบาบางแต่สามารถปกปิดให้คุณได้
พี่ชอบตรงที่ถึงเห็นดูขาวอย่างนี้นะคะ
หน้าพี่ไม่ได้ผิวขาวขนาดนั้นพี่ขาวเหลือง
แต่เราทาไปสักแป๊บหนึ่งเนี่ยพี่หนุ่ม
เขาจะ เขาเรียกอะไรผสมกับเหงื่อเราสักนิดหนึ่งเนี่ย
เขาจะกระจายแสงและปรับตามสภาพผิวของเรา
คนไหนที่ขี้เกียจทากันแดดคุณไม่ต้องทาตัวนี้เขามีให้
พี่ทาตอนเช้านะพี่หนุ่มเวลาพี่ถ่ายละครพี่ก็ตบ
ช่างแต่งหน้าแต่งเราเสร็จแล้วพี่ก็บอกว่า
ไม่เป็นไรลูกสาวไม่ต้องมายุ่งเดี๋ยวคุณแม่แตะเอง
ก็แตะแตะเติมเติมตัวเองก็อยู่ไปถึงเย็น
คือผู้หญิงถ้าอายุเยอะเนี่ยมันจะมีกระ

พระแม่การีแป้งตัวนี้ก็มีส่วนด้วย
ใช่ค่ะดิฉันก็วางไว้ที่หน้าแม่ด้วยค่ะ ฉัน ก็ถวายแม่ด้วย ไม่รู้ไปอ๋อเหรอ พี่เหรอนั่นไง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

มีอะไรแต่บางทีเราเคยสงสัยบ้างไหมล่ะว่าพี่ตายเป็นพระ
ไม่เคยแก่ไม่เคยอะไรคือแบบ อมตะจริง
บางทีความเชื่อเหล่านี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของพี่ตายเป็นพระ
หรือพี่ตายเป็นพักอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของเทพองค์นั้นก็ได้
วันนี้ต้องกลับขอบพระคุณพี่ตายเพ็ญพักศิริกุลมากที่มาร่วมมูกับเราวันนี้ครับ

คุณผู้ชมครับช่วงหน้านะครับเราจะพาไปบุกซุ้มไก่นะครับ
ของเจ๊แอมบางพลีนี่นะฮะกับไก่ราคาเท่าไหร่คุณพระดำรู้ไหม

แล้วก็เรื่องราวนะไก่คู่บารมีของเจ๊เนี่ยจะเป็นยังไงครับช่วงหน้าครับ
เจ๊แอมผู้หญิงที่ชื่นชอบการเลี้ยงไก่มากว่า ยี่สิบ ปี จะมาเปิดเผยว่า เพราะอะไรเจ้าหงทองตัวนี้ถึงมีราคาสูงถึง ยี่สิบ ล้านบาทครับ
หงทองเนี่ยมาเสริมบารมีเรื่องของการค้าขายชีวิตการเป็นอยู่ตั้งแต่เรามีหงทองขึ้นมาเนี่ยการเงินก็ไม่เคยติดขัดนะมีเงินทองเข้ามาตลอดอะค่ะ
มูให้สุดกับมูขั้นเทพ
ช่วงนี้มูไนท์พาคุณผู้ชมไปมูแนวแปลกแหวกศรัทธากันสักหน่อยครับ
มากันที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการกับความเชื่อเรื่องการเลี้ยงไก่มงคลเลี้ยงแล้วปังดังทั่วไทยและที่สำคัญรวยพลิกชีวิตอีกด้วยครับ
ของเราเนี่ยเป็นฟาร์มสาธิตการเลี้ยงไก่ด้วยนะคะเลี้ยงไก่พื้นเมืองก็ได้รับการรับรองจากกรมปศุสัตว์
ที่ท่านเห็นตรงนี้ทั้งหมดเลยที่เห็นนี่คือเป็นเหมือนลักษณะของโชว์รูมไก่
เราใช้ชำไก่ทั่วไปไก่ที่จะเอาออกขายอะค่ะ
ไก่ที่จะไม่ขายคือไก่ที่อยู่ริมนู้นนะคะที่อยู่ตามห้องนี้คือไก่จะไม่ขาย
อันนี้อันนี้คือขาย ไก่พวกนี้คือไก่ที่ขายแล้ว อันนี้เป็นไก่ที่เราขายให้แก่เจ้าของค่ายแฟร์เทคไปแล้วเนี่ยอันเนี้ย
อันนี้ชื่อหงทองนะคะ หงทองตัวนี้พระเอกของเรื่อง การเล่าเรื่องนี้จะมาจากหงทองโอ้ย

เจ๊แอมเจ้าของศูนย์อนุรักษ์ไก่เหลืองหางขาวพระนเรศวรหรือที่รู้จักกันในชื่อซุ้มสิงสารวัตร
ที่บ้านเนี่ยเลี้ยงไก่ตั้งแต่สองห้าสามสี่ตอนนั้นก็เป็นพนักงานบริษัททั่วไปอะค่ะ
แล้วแฟนชอบเลี้ยงไก่ไปไหนก็ไปกับเขาเวลาเขาไปตีไก่อะค่ะ
ก็จะห้อยก็จะตามไปเรื่อยทีนี้มันเกิดความผูกพันกับไก่
แต่ก่อนเนี้ยเรื่องไก่ตีพี่ไม่เอาเลยนะแต่ว่าแค่ชอบแค่รู้สึกชอบ
แต่พอเราได้จากผู้ใหญ่มาเป็นเหลืองหางขาวนะคะ เราก็เริ่มเลี้ยงมันเกิดความผูกพันนะคะ
ตอนแรกเราไม่เลี้ยงไว้เพื่อการขายนะพี่เลี้ยงเพราะเรารัก
เสร็จแล้วพอมันมากเข้าถึงได้เกิดเป็นธุรกิจ
เจ๊แอมถือเป็นผู้หญิงที่ชื่นชอบการเลี้ยงไก่มากว่า ยี่สิบ ปี
วันนี้จะมาเปิดเผยว่าเพราะอะไรเจ้าหงทองตัวนี้ถึงมีราคาสูงถึง ยี่สิบ ล้านบาทครับ
หงทองเนี่ยจริงๆเป็นของครูโจอยู่เชียงรายแล้วเราเนี่ยคือโจท่านเลิกเลี้ยง
ก็คือซื้อมาหมดเลยยกชุดเลยหงทองเนี่ยเป็นไก่ที่เรียกว่า
ตอนนี้เนี่ยมีค่าตัวที่สูงที่สุดในประเทศไทยของไก่เหลืองหางขาว
อันนี้มีผู้เสนอซื้อมาล่าสุดอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านบาท
ก่อนหน้านี้เราก็เคยมีผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านมาขอซื้อแล้วนะคะ
ราคามันก็เนื่องจากเราไม่ขายค่ะแอมก็ขยับมาเรื่อยๆณวันที่ล่าสุดที่ที่ผู้ใหญ่มาขอซื้อเนี่ย
เขาถามว่าแล้วเท่าไหร่ถึงจะขายยี่สิบล้านจะขายไหมเขาถามเราแบบนี้
เราก็เลยบอกว่าถึงยี่สิบล้านเราก็ไม่ขายเพราะว่ามีตัวเดียว
เลี้ยงหงทองเนี่ยเลี้ยงเหมือนลูกค่ะทำไมแม่ถึงจะต้องไม่ขายลูกของตัวเอง
ก็ในความคิดแบบนี้เพราะหงทองเปรียบเสมือนลูกเหมือนคนในครอบครัว

พูดถึงเรื่องของไก่เลือกนายนะ ไก่เนี่ยจริงๆแล้วก่อนที่จะมาเป็นของเราเนี่ย
ครูโจได้ผ่านมือเอาไปให้ทุกคนคือแลกเปลี่ยนในการขายมาหลายคนมาก
แต่มันก็กลับมาตลอดซึ่งเราเองก็เลยอธิษฐานว่า
ถ้าครั้งหนึ่งเนี่ยเราอยากได้ไก่ตัวนี้มาก ถ้าครั้งหนึ่งถ้าเขาคิดว่าเขาเนี่ยจะมาเป็นคู่บุญบารมีกับเรา
ขอให้ไก่ตัวนี้ไม่ว่าจะขายไปหาใครหรือไปอยู่กับใครก็ให้กลับมาอยู่กับเรา
แล้วเราก็บอกกับครูว่าครูคะ ถ้าวันหนึ่งที่ครูเลิกแล้วเบื่อแล้วไม่อยากเลี้ยงเขา
ขอให้ครูนึกถึงหนูคนแรกเพราะหนูอยากได้เขามาก
แล้วสุดท้ายครูก็บอกว่าครูไม่อยากเลี้ยงแล้วตัวนี้มีธุระที่บ้าน
คือมีลูกใหม่ไม่อยากเลี้ยงไก่แล้วให้เจ๊เอาไป
ตอนนั้นเราซื้อมาประมาณขวบเบ็ดเสร็จนะคะเป็นแสนเหมือนกัน
ซื้อมาไม่มีหางไม่มีหางเลยด้วยความเสี่ยงเลย
ตอนนั้นไม่รู้หังมีไม่มีแต่ซื้อ
คือเป็นคนชอบเรื่องในตำนานเอาตรง
ก็คือชอบเรื่องในตำนานหมายความว่าเราชอบดูเรื่องพระนเรศวร
เป็นคนชอบอ่านประวัติศาสตร์ แล้วก็ชื่นชอบไก่เหลืองหางขาว
เนื่องจากว่าเรามองว่าไก่ตัวนี้มันเหมือนเป็นลูกเราอะ
เราต้องเลี้ยงลูกเราให้ได้ดี เลี้ยงลูกยังไงให้ลูกเนี่ยมีความสุขก่อน
สิ่งแรกที่เราคิด เนื่องจากเราเห็นอยากเห็นหางที่มันเกิดมา
มันจะจริงหรือเปล่าหางมันยาวได้จริงไหมอะไรอย่างเงี้ย
สุดท้ายเราบอกให้หางยาวนะขอให้หางยาวนะลูกยาวยาวหางมันก็ยาวออก
มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยแล้วไก่พูดรู้เรื่องอะเราคุยกันรู้เรื่องอะไรอย่าง
เจ้าหงทองถือเป็นไก่พันธุ์เหลืองหางขาวหรือไก่ชนสมเด็จ
พระนเรศวรมหาราช ซึ่งตามประวัติศาสตร์ของสายพันธุ์นี้
ปรากฏอยู่ในพงศาวดาร
เป็นไก่ชนที่มีลักษณะพิเศษ
มีความเฉลียวฉลาดในการต่อสู้

เหลืองหางขาวไก่เจ้าเหลียง
ไก่ที่คนนิยมนะครับ

ก็จะมีไก่พันธุ์เหลืองหางขาวนะครับ
ซึ่งก็เป็นลักษณะที่เขาดูมีความองอาจ
แล้วก็เป็นตามตำนานเนี่ยก็คือ
บอกว่าเป็นไก่ที่ครั้งหนึ่งเนี่ย
พระนเรศวรเนี่ยที่ตอนเป็นองค์ประกันที่พม่าเนี่ย
นะครับก็ไก่เนี่ยเป็นเป็นเรื่องของนิยมที่พม่าอยู่

ครั้งหนึ่งก็มีการประลองกันนะครับ
ระหว่างพระมหาอุปราชในในยุคนั้นนะครับ

ก็เอาไก่มาชนกับสมเด็จพระนเรศวร นะครับ
ก็ตีกันไก่เหลืองหางขาวเนี่ย
ชนะไก่พระมหาอุปราชนะครับ
ก็ด้วยความที่พระมหาอุปราชเนี่ยคับแค้นนะ
ก็เลยหลุดไปว่าไก่เฉลยตัวนี้เก่งนัก

ก็มีความกล้าหาญที่จะตอบกลับไปว่า
ไก่ของของหม่อมฉันเนี่ย
นอกจากจะเอาไว้ ตีเล่นเช่นวันนี้แล้วเนี่ย
แม้จะตีเอาบ้านเอาเมืองกันก็ยังได้ นะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้ไก่เนี่ย
ในการชนะการตีไก่ครั้งนั้นเนี่ย
ทำให้พระบรมเดชานุภาพท่านเนี่ย

ชนะเรื่องการแข่งขันการตีเมืองอะไรต่างๆเนี่ย

ทำให้ท่านเนี่ยเวลา
ถึงเวลาที่ทำเรื่องของการจำนำช้างเนี่ย

ก็เป็นไก่ไก่ที่พระองค์ทรงโปรดนะครับ

ก็เอาไก่อย่างนี้มาเลี้ยงเนี่ยก็
ก็เหมือนกับเป็นไก่ที่ที่เสริมบารมีนำโชคนะ

จริงๆไก่เนี่ยก็จะไปมองเรื่องนี้คน

ไก่เนี่ยเป็นสื่อของความขยัน

มาแต่ไก่โหอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย
อักษรบ้านเรายังนำหน้าด้วยกอไก่เลยนะ

น่าจะเป็นเรื่องการการการ

ในเรื่องในเรื่องดีๆนะครับ
และลักษณะเด่นของเจ้าหงทองตัวนี้คือ
มีลักษณะที่เรียกว่าพระเจ้าห้าพระองค์ครับ
ที่เข้าตำราเนี่ยหลักที่นี่จะมีหนึ่ง

หย่อมกระก็เนี่ยเห็นนะคะจะเป็นสีขาวขาวขึ้นมาข้างบนขน
ขนที่จะมีสีขาวเห็นไหมคะขนขาว
ขึ้นมาจุดที่หนึ่งจุดที่สองจุดที่สาม
แล้วก็มาสี่กับห้าที่ข้อขา
คือไก่ทุกตัวจะเหมือนกันหมดในประเทศไทยเรา
ของเรื่องไก่ตามตำราห้าพระองค์นะคะ
โดยหลักเนี่ยหงทองก็ไม่ได้มีอะไรที่แตกต่าง
สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาคือเขาได้หางที่ยาวที่สุดเท่านั้นเอง
ค่ะนี่คือสิ่งที่ได้เพิ่มมามันถึงมีมูลค่า
เคยหางยาวที่สุดอยู่ที่เก้าสิบแปดเซนนะคะ
ปัจจุบันนี้หาง หางชุดนี้ก็ยังออกได้อีกอยู่
นี่สีนี่เริ่มไม่ค่อยสวยเพราะว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการผัดขน

เจ้าหงทองอายุสองปีน้ำหนักสี่กิโลกรัม
กำลังหนุ่มกำลังแน่นที่สำคัญ

เจ๊แอมก็เลยต้องสร้างบ้านให้อยู่
แบบยุงไม่ให้ไต่ไหลไม่ให้ตอมกันเลยครับ

ทั่วไปเขาก็จะไม่ได้ทำบ้านเป็นหลังอย่างนี้ให้อยู่
ใช่ไหมคะทั่วไปก็จะเห็นอยู่ในสุ่ม
ใส่สุ่มให้อยู่แล้วก็ครอบมุ้งทั่วไป

ก็เนี่ยค่ะเดี๋ยวเข้าไปดูในในในบ้านหลังเนี้ย

ก็คือปลูกบ้านให้หงทองหนึ่งหลัง
แล้วก็ให้เขาอยู่มีพื้นที่ค่อนข้างที่จะกว้างขวาง

ทั่วไปมันก็จะมีอาหารให้นะคะ
แล้วมีน้ำมีอาหารให้ทั่วไปมีอากาศที่บริสุทธิ์ให้
เขาจะไม่ชอบอยู่กับอากาศที่ที่มันหนาวแล้วก็ร้อน

พอเปิดบ้านก็นึกว่าตัวเองจะต้องออกอะ
ก็จะไม่มีงูไม่มีสิ่งอื่นที่จะเข้ามาในนี้ได้
เพราะเป็นไก่คู่บารมีเป็นไก่เรียกทรัพย์ของตนเอง
ใครไม่เชื่อแต่เจ๊แอมเชื่อ
เพราะชีวิตพลิกจากทรงๆสุดๆ

เลี้ยงแล้วรู้สึกว่าเราเริ่มดีขึ้น
พอเราเริ่มเลี้ยงไก่เราเริ่มให้ไก่เลี้ยงให้ข้าวไก่เลี้ยงไก่เนี่ย
ทุกอย่างในชีวิตที่บ้านเริ่มเปลี่ยนไป
อะไรที่ที่ที่ไม่ดีสำหรับเราก็เริ่มดีขึ้นนะคะ
ตอนนี้ที่บ้านเรียกว่าไก่มันให้คุณ
ไม่สบายใจมีเรื่องเครียดมาหาแบบเฮ้ย
วันนี้เรามีปัญหาเราไปทำงานทุกคนทำงานต้องมีปัญหานู่นนี่นั่น
เราก็บอกว่าขอให้ปัญหาที่เราเจอในครั้งนี้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
อย่าได้มีเรื่องมีราวอะไรเลยนะ
เราไปทำงานติดต่องานก็ไม่มีปัญหา
หงทองเนี่ยเขาเหมือนกับมาเสริมบารมี
เรื่องของการค้าขายชีวิตการเป็นอยู่
ตั้งแต่เรามีหงทองขึ้นมาเนี่ย เราก็เรื่องของการเงินก็ไม่เคยติดขัดนะ

สมัยก่อนมันก็ทรงมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ได้หวือหวาขนาดนี้ค่ะ
ปัจจุบันนี้เนื่องจากว่าเราขายลูกหงทองอย่างเดียว
หรือว่าลูกไก่ในบ้านด้วยรวมตัวอื่นเนี่ย
รายได้เดือนหนึ่งเข้ามาที่บ้านมันก็เกินแสนนะ

มันก็ทำให้ชีวิตการเป็นอยู่ในครอบครัวเราก็ดีขึ้นด้วย

เวลาที่เราจะขอก็ต้องคิดการใหญ่อะ

เขาเลือดนักสู้เหมือนเหมือนแบบเวลาที่เขาจะทำอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ต้องได้คิดการใหญ่ต้องได้เยอะอะไรอย่างนี้

แต่ก็ได้เขาไม่เคยทำให้ผิดหวังอะค่ะ
พี่เคยแบบว่าต้องใช้เงินนะคะไม่มีตังค์เดินมาบอก
หงทองวันนี้แม่ต้องใช้เงินเยอะมาก
ช่วยหน่อยนะให้ขายไก่ดีๆ
ก็ได้เลยวันนั้นก็ได้เป็นแสน
ก็มาขอบคุณเขาขอบคุณนะขอบคุณมาก

เจ้าหงทองถือเป็นพ่อพันธุ์เงินล้านจริงๆครับ
ไม่ใช่แค่ขายลูกไก่เท่านั้น
แต่เชื่อหรือไม่ครับว่าเจ้าหงทองเนี่ยรับงานจ้างโชว์ตัว
ครั้งละหกหลักกันเลยทีเดียวนะครับ
ถ้าเปรียบเหมือนดาราเนี่ยน้องๆก็คิดว่าน่าจะเท่ากับอ้ำพัชราภา
น่ารักราคาค่าตัวเหมือนณเดชน์
โชว์งานตอนนี้เนี่ยเราตั้งค่าตัวของเขาไว้

ตามเวลาจ้างของของของการจ้างอย่างเมื่อวานนี้
ก็ไปตั้งแต่ เที่ยงจนถึงสี่โมงเย็นนะสี่ชั่วโมง

แค่ชื่อยังไม่พอขึ้นชื่อว่าไก่มงคล
ก็ต้องมงคลทั้งเนื้อทั้งตัวเลยสิครับ
โดยหลักๆของไก่ที่บ้านเนี่ยเราก็จะเก็บส่วนหาง

ใครที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่มาที่บ้านก็จะมาขอ
ไปทำสตาร์ฟเก็บไว้เพราะจริงที่บ้านเราก็เก็บเหมือนกัน
แต่พอเก็บในนั้นเขาก็มาขอทุกที
เมื่อวานนี้ท่านท่านภรรยาของผู้ว่านะคะ

มันเป็นไก่มงคลไงฮะท่านก็เอาเก็บไว้เพื่อความเป็นสิริมงคลท่านบอก
คือผู้หลักผู้ใหญ่ที่ที่มีความเชื่อเรื่องตำนานเขาบอกว่า
ไก่ตัวนี้เป็นขุนศึกเป็นนักรบเมื่ออดีตชาติ
ถ้ามาอยู่กับใครแล้วจะทำให้คนนั้นร่ำรวย
แล้วผู้ใหญ่ก็บอกว่าอย่าขายไปนะห้ามขายเด็ดขาด
เพราะไก่ตัวนี้จะเป็นไก่ที่ทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนเลย
ตั้งแต่วันนั้นตั้งแต่เขาเข้ามาเหยียบเข้ามาอยู่ในบ้านเรา

ท่านผู้ชมครับเรื่องราวที่เรานำเสนอทั้งหมดในค่ำคืนนี้
ทุกวันอังคารเรากลับมาเจอกันครับ
ครับผมเอาละครับนั่นคือเรื่องราวที่นำเสนอในค่ำคืนนี้ทั้งหมดนะครับ
คุณจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะครับอยู่ที่ใจของคุณเลยนะครับ

คืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ สวัสดีครับ